ต่อกันที่พระเอกลิเกหน้าหวานของดิฉันกันบ้างดีกว่านะจ๊ะ
สำหรับน้องแบงค์สอนรามน้ำเพชรนี่
นอกจากจะเป็นพระเอกลิเกเงินล้านแล้วคุณผู้ชมค่ะ

ทั้งงานร้องเพลงงานลิเกรวมไปถึงงานละคร
ล่าสุดนี่เตรียมพลิกลุคพระเอกลิเก
มาจับไมค์ร้องเพลงแนวใหม่ว่าไม่ได้นะคุณผู้ชม
เพราะว่าน้องเนี่ยพัฒนาความสามารถมาครบทุกด้านแล้ว
สอนรามน้ำเพชรเนี่ยนะถือว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีทองของน้องเลย
เพราะมีโอกาสนี่หล่อมากเขาบอกว่า ออร่าออใจ

คือไปงานกาล่าเนี่ยคือถ้าโดนผ่านเนี่ยคือดาราหนึ่งท่านเลย
เคยไปเจอตอนที่น้องไม่ได้แต่งหน้าเลยนะ
บอกว่าน้องหน้าใสมากผิวดีมาก
แล้วเห็นหล่อแบบนี้ก็เลยมีโอกาสเยอะไง
มีทั้งงานแสดงก็ได้ลองมาแล้ว

น้องแบงค์เนี่ยบอกกับทอปัดบันเทิงไทยรัฐบอกว่าพอสถานการณ์โควิดระบาดเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นก็กลับมามีงานเพิ่มขึ้นนะคะ
แถมยังได้ลองทำอะไรอีกหลายอย่างเจ้าตัวบอกว่าโอ้โหก็เป็นสิ่งที่ท้าทายมากที่สุดนะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องแบงค์เตรียมจะพลิกลุคใหม่จากพระเอกลิเกหน้าหวานมาจับไมค์ร้องเพลง
เดี๋ยวไปฟังน้องแบงค์เขาบอกกับเรากันหน่อยจ้า
หรือไม่ก็อาจจะเป็นแนวแบบแนวฟิวชั่นนิดนึง
ใส่ตัวตนของแบงค์ลงไปให้มีลายเซ็นต์ของสอนราม
เซอร์ไพรส์ครับไม่ใช่เซอร์ไพรส์แค่แฟนคลับนะครับ

ลิเกยังเป็นงานประจำแล้วก็เป็นงานหลักครับ
ส่วนเรื่องงานเพลงหรือว่างานละครที่ติดต่อเข้ามา
ก็ต้องดูเรื่องของตารางงาน
ให้แน่นแน่นมาเลยคือลุยเต็มที่ครับ
งานลิเกก็ยาวไปถึงปีหกเจ็ดหกแปด
ด แล้วครับ คือ นะจ๊ะงานปังมากจองยาวไปถึงปี หกเจ็ด หกแปด สองปีอะพี่แจ๊คคิวว่าง
คุณผู้ชมว่าไหมดูน้องแบงค์สอนรามเวอร์ชันนี้ลุคนี้
คือเพลินเนอะละมุนเนาะปาก อบจมูกหน่อยนะ

อยากให้ลองมาชิมแบบว่างานซีรีส์อะไรอย่างนี้

เขากำลังจะมีผลงานละครนะว่าไม่ได้

นะคะต้องรอติดตามกันต่อไปก็แล้วคุณผู้ชมค่ะ